ไปยิงเด็กได้ยังไง
จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้อยากตัวไม่อยากได้ตัวเป็นๆกลับมาด้วย
เพราะยังไง กลุ่มนี้ก็โดนประหารชีวิตอยู่แล้ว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

กลุ่มคนร้ายที่ไปในที่เกิดเหตุจริงๆเจ็ดคน นะครับส่วนผู้ที่เกี่ยวข้อง มีอีกบางส่วน
หลักๆคือ มีความขัดแย้งในเรื่องการขายฝากที่ดินนะครับ
สองมี คู่กรณีเนี่ยคนตายกับ กลุ่มคนร้ายเนี่ยเคยมีปากเสียงกัน
มีการฟ้องร้อง ขึ้นลงขึ้นศาล
คือเขาได้เอาที่ไปฝากจำนองไว้ที่ นาย กลุ่มคนร้ายเนี่ยตัว
เขาก็เอาเงินไปถ่ายแล้วแต่ไม่ได้รับยังไม่ได้รับ ที่ดินคืน
เขามีความตั้งใจที่จะมา ทำลักษณะแบบนี้ถึงสามครั้ง
คือลักษณะการทำงานลักษณะแบบนี้เป็นการแอบแฝงนะครับ
จริงเขาพยายามสร้างเรื่องว่าผู้ใหญ่เนี่ย มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจมีปัญหาเรื่องครอบครัว
บังฟัตเนี่ยเท่าที่ จากการสอบสวนเนี่ยถือว่าเป็นตัวสำคัญเลย
เราค่อนข้างได้ครบแล้วนะครับ
เมื่อคืนเราเราไปตามที่เขาให้การก็พบพยานหลักฐานที่เขาได้ฝังไว้
ผมเชื่อว่าเขาตั้งใจจริงนะเพราะว่าเขาเป็นค่อนข้างเป็นคนอำมหิตโหดเหี้ยมทำได้ขนาดนี้นะ
เพราะยังไง กลุ่มนี้ก็โดนประหารชีวิตอยู่แล้ว

จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้อยากตัวไม่อยากได้ตัวเป็นๆกลับมาด้วย
ผมก็ภาวนาให้เขาสู้ด้วยซ้ำ

เขาทำดูตรงนั้นกลับไว้
เพราะเราดูตรงนั้นกันนะครับ
ผมก็ไม่รู้ภาษาเลือกนี้เลยนะครับ
สวัสดีครับ
ลงโทษประหารชีวิตก็คือ
ผิดกฎหมายและบท ซึ่ง บทหนักที่
ก็คือปล้นทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ อ่าแล้วก็ลงโทษประหารชีวิตนะ

คือผลของการตัดสินประหารเนี่ยก็คือพอใจ

แล้วในส่วนของค่าเสียหายที่มีการเรียกร้องไปเนี่ย เป็นยังไงบ้าง
ก็
คงจะไม่ได้หรอก
ทำไมฮะคิดว่า คิดว่าไม่ได้หรอก
คงจะไม่มีทรัพย์สินจะมาให้